มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับนั่งรถนะครับนั่งรถไปกับคนขับรถ
ปรากฏว่าทำไมช่วงนี้งูมันตกใส่กระจกบ่อยจัง
ตกลงมาเธอร้องกรี๊ดเลยครับ

งูหล่นมาดังปุ๊กเลยอะ
ซื้อหวยด้วยนะแล้วจะเอามันลงยังไง
โอ๊ยเราจะเอางูออกยังไงอะ โอ๊ย
มันหล่นดังปุ๊กเลยฮะยังไม่พีคนะพีคตรงที่เฮียอย่าลืมซื้อด้วยนะ
นี่แหละครับ ทะเบียน สองทพเท่าชช้างสองสองหกเจ็ดกรุงเทพมหานครครับ
ผู้หญิงนั่งมาในรถร้องตกใจนะครับรถมาจอดอยู่ริมถนนดำรงราชวิถีหลังวัดกลางมิ่งเมืองครับ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด อาสาสมัครกู้ภัยนครสาเกตเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเนี่ยฮะมาทำแบบนี้นะครับ
มาเจองูเลื้อยเข้าไปในห้องเครื่องแล้วนะสิเมื่อกี้ตกลงมาแค่หน้ากระจกตอนนี้มันหนีแล้วครับ
ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษมาช่วยจับงูแต่งูตัวนี้เนี่ยพยายามเลื้อยหนีหาอยู่ครึ่งชั่วโมงกับคุณผู้ชมครับ
จึงจับงูออกจากรถได้มันยาวประมาณหนึ่งเมตรฮะนี่ขดอยู่แล้วนะครับ นำไปใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
จากการสอบถามผู้หญิงเจ้าของเสียงร้องในรถเนี่ยเล่าบอกว่าเนี่ยนั่งรถมากับคนขับรถนะ
ขับออกจากบริษัทมุ่งหน้าถนนดำรงราชวิถีเนี่ยจู่ๆงูมันตกใส่ร่องกระจกแล้วมันเลื้อย เข้าไปใน บริเวณที่ปัดน้ำฝน นะครับ ค่ะ อ่า
ตกใจสุดขีดนะฮะพยายามตั้งสติโทรแจ้งกู้ภัยแต่ก็ไม่วายนะบอกเฮียเฮียอย่าลืมซื้อด้วยนะนะฮะ
ก็เผื่อจะได้เสี่ยงโชคมีดวงเหมือนกันนะครับรางวัลใหญ่เหมือนกันเธอหวังแบบนั้นฮะนี่อีกทีหนึ่ง
แหมชอบทะเบียนจังเลย นี่ไง เหรอ อ๋ออ๋อโอเค